รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบต่อสังคม

เผื่อที่จะไปแลกปากคมปากกาได้คำขวัญวันเด็กนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่า
ในหลายพิกัดจะสามารถจัดได้หรือเปล่า
เพราะส่วนใหญ่จัดไม่ได้เป็นการจัดออนไลน์ฮะ
ดูคำขวัญวันเด็กก่อนท่องได้อ่านไม่ออกอะ

รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบต่อสังคม
ถูกต้องตอนนี้นะฮะเห็นหน้าลุงตู่ละมุนละมัยแบบนี้
นี่คือคำขวัญวันเด็กของปีหกห้า
ชัดเจนแล้วแต่ว่าวันเด็กยุคโควิด
พาจิตตกไม่สามารถจะจัดได้
โดยปกติจะเป็นสนามกีฬาจะเป็นธรรมเนียบจะเป็นสภา
จะเป็นเหล่าทัพทหารทัพบกทัพเรือตำรวจ
อากาศมีการจัดทั้งหมดเลย
แต่ว่าปีนี้รอบนี้รวมถึงปีที่ผ่านมา
ไม่สามารถจัดได้ธรรมเนียบรัฐบาลก็เช่นกัน

ครูเน่งตีนุษเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พาเด็กและเยาวชนดีเด่นไปพบกับลุงตู่
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลพบเพื่ออะไร
พบเพื่ออัดเทปอัดเทปแล้วจะมาเอาเอามาออกอากาศ
ในช่วงวันเด็กแห่งชาติก็คือเสาร์ที่สองของมกราแปด
มกราคมคือวันพรุ่งนี้นั่นเองฮะลุงตู่ก็มีการสนทนากับเด็กด้วย
เท่ากับว่าที่เด็กจะต่อแถวยาวที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อไปมีโอกาสได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
เก้าอี้ลุงตู่ปีนี้ก็ไม่มีอีกปีหนึ่งฮะ
เช่นเดียวกันกับรัฐสภารัฐสภาก็จะเป็นการพาชม
ไม่สามารถเปิดให้เด็กเข้ามาร่วมกิจกรรม
มาเยี่ยมชมรัฐสภาในวันเด็กแห่งชาติได้
เพราะห่วงในเรื่องของสถานการณ์โควิด
เหล่าทัพทัพบกทัพอากาศทัพเรือเหมือนกันเลย
ไม่สามารถจะเปิดได้ครับแต่กิจกรรมยังมีนะ
มีในลักษณะออนไลน์แล้วก็จะมีการจับฉลาก
จะมีการให้ของขวัญผ่านทางออนไลน์เช่นเดียวกันครับ
แต่สำหรับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ

รู้จัก ปทุมธานีที่ข้างหน้าเหมือนเหมือนลูกเต๋าลูกยักษ์ นะฮะ นั่นแหละค่ะ
ที่นี่เขาจะมี สาม แบบ onsite ออนไลน์แล้วก็ on hand
แต่ที่พูดทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะปฐุมนะ
On-site ออนไลน์ on hand on-site คือสามารถเยี่ยมชมได้
บางจังหวัดเท่านั้น แต่ ส่วนใหญ่ก็จะชมได้ผ่านออนไลน์ ค่ะ
แล้ว on hand คืออะไร on hand เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการให้ลงทะเบียน
แล้วรอรับกล่องสุ่มทางอพวชเขาจะส่งของขวัญ
ส่งกล่องสุ่มกลับไปให้เด็กเอง
นี่คือทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ที่สำคัญจังหวัดไหนจัดไม่จัดตรงไหน
เด็กในจังหวัดนั้นต้องตรวจสอบกันให้ดี
ไม่ใช่อยู่ดีเช้าวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้าหกโมง

แต่ละพิกัดจัดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ